ทางตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะคะ ได้เปิดปฏิบัติการสยบภัยรี หกสิบทับสี่
เพื่อตัดวงจรการเงินในเครือข่ายค้ายาเสพติดของลาวนะคะ
หลังพบว่ามีการเคลื่อนไหวอยู่ในประเทศมากว่า สิบ ปีแล้วค่ะ
ติดตามเรื่องนี้ได้จากคุณวิมลวรรณธรรมภักดี ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปเกาะติดภารกิจนี้ค่ะ
พวกนี้เป็นคนดูแลการเงินของของศรีสุขราชธนะทั้งหมดเกี่ยวไม่เกี่ยวไม่รู้
แต่รถเนี่ยแต่รถเนี่ยซื้อสดหมดนะ ผมก็ไม่ทราบว่า ร่ำรวยอัครมหาเศรษฐีขนาดไหน
ตำรวจสกัดกั้นการลำเลียงยาเสพติดกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
คุมตัวในเอียมิ่งไซโดยเฮลิคอปเตอร์
มายังกองกำกับการตำรวจตะเวนชายแดนที่ ยี่สิบสี่
โดยในเอียทำหน้าที่นำรถยนต์
ข้ามมาจากฝั่งไทยังศพปลาว
เพื่อดัดแปลงสภาพรถทำช่องลับ

เพื่อรอให้เครือขายยาเสพติดมารับ
แล้วขนเข้าฝั่งไทยไปอีกทอดหนึ่ง
ซึ่งผู้ต้องหารายนี้มีญาติเป็นข้าราชการระดับสูง
ทางผู้พิพากษาอายการ
รวมไปถึงสอบติดในร้อยตำรวจในสปปลาว
และกำลังจะรายงานตัวในสองสัปดาห์นี้
ขณะที่ตำรวจปศอีกหนึ่งชุด
นำนายรัชพลรัฐพลพกร
ผู้ต้องหาตามหมายจับฐานสมคบกัน
กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด
ถูกตำรวจคุมตัวเข้าตรวจค้นบ้านพัก

ริมถนนพลพิสัยตำบลหมากแข้ง
อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
อาคารพาณิชย์สามชั้นสองคูหานี้
ถูกระบุว่าเป็นที่อยู่ของนายรัชพล
ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ต้องหาที่ตำรวจปราบปรามยาเสพติด

ซึ่งอยู่ใกล้กับบริเวณโรงรถหรูที่ถูกระบุว่า
นำมาจากเงินที่มีการค้ายาเสพติดค่ะ
ซึ่งแนวทางการสอบสวนพบว่า

และถือครองทรัพย์สินของขบวนการยาเสพติด
ที่มีกลไกบริหารจัดการอย่างครบวงจร

มีเงินหมุนเวียนมากกว่า ห้าร้อย ล้านบาท
นายรัชพลมีความสนิทสนมกับเท้าไซสนะเป็นการส่วนตัว
และทุกครั้งที่ราชายาเสพติดเดินทางมายังประเทศไทย

ก่อนจะเดินทางด้วยสายการบินไปยังจังหวัดต่างๆ
และเขายังเป็นผู้นำเงินของเท้าศรีศุกร์
ที่ได้มาจากการค้ายาเสพติดและธุรกิจผิดกฎหมาย

ผ่านนายสมบูรณ์ธนโชธพรสกุลหรือเสียซิ่งผู้เป็นพ่อ

เป็นเจ้ามือหวยรายใหญ่ที่สุดในจังหวัดอุดรธานี
ต่างชาติเนี่ยเขาผลิตยา แต่พวกนี้เป็นดีลเลอร์เอายามาจำหน่าย
ศรีศุกร์ก็อาจจะกระโดดข้ามไป ไปที่มาเลเซีย ไปไต้หวัน
ไกรชนะก็อาจจะมาประเทศไทย ภูเก็ตสมุยอะไรเนี่ยกินพื้นที่ตรงนี้ นะครับ
ส่วนคนอื่นก็จะมีเส้นทางของเขากินแต่ละตอนไป
ความร่วมมือจากทางการสปปลาวและมาเลเซียทำให้ปฏิบัติการชัยสยบภัยรี หกสิบทับสี่
ตัดวงจรการเงินเครือข่ายยาเสพติดเท้าไซสนะแก้วพิมพาและเท้าสีสุกดาวเฮือง
ที่เคลื่อนไหวในประเทศไทยมากว่า สิบ ปี ทำให้สามารถจับเครือข่ายแกนนำได้
ซึ่งผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดมั่นใจปราบปรามขบวนการค้ายาเสพติดได้
หากตัดวงจรการเงิน ซึ่งเป็นเสมือนเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงขบวนการค้ายาเสพติด
วิมลวันธรรมพักดี ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน